มีการเปิดตัวพักอย่างเป็นทางการแล้วกับพักอนาคตใหม่นะฮะแน่นอน
คุณธนทรนะฮะว่าที่หัวหน้าพักก็มีการตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
คนนี้หลายฝ่ายก็จับตามองเป็นวัยรุ่นนะฮะเป็นเลือดใหม่ที่จะมา
อยู่ในวงการการเมืองอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับพักอนาคตใหม่
นำโดยธนทรจึงรุ่งเรืองกิจว่าที่หัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็นายปิยบุตรแสงกนกกุล
เลขาธิการพักร่วมแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ
มีการนำเสนอแนวทางการเดินหน้าต่อฐานะพรรคการเมือง นายธนาธรบอกว่า
พักอนาคตใหม่อยากเห็นคนไทยเท่าเทียมกัน
เดินหน้าอย่างมีทิศทางทุกคนต้องได้รับสิทธิ์หรือโอกาสเท่าเทียมกัน
แล้วก็ต้องสร้างมาตรฐานบริการของรัฐให้เท่าเทียมกันกับโลก
ดังนั้นเนี่ยจึงอยากให้มาฝันร่วมกันกับพรรคอนาคตใหม่ ซึ่ง สาม เดือนหลังจากนี้เนี่ย
จะได้เห็นนโยบายแต่ละด้านของพักที่ร้อยรัฐเข้ามาด้วยกัน
เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้ไทยเป็นสองเท่าให้ทุกคนเท่าเทียมกันแล้วก็เท่าทันโลกด้วยนะครับ
ด้านนายปิยบุตรบอกว่าพักอนาคตใหม่คือพื้นที่แห่งการที่รวมทุกคนทุกกลุ่ม
แล้วก็จะไม่เล่นการเมืองแบบเก่า เช่นเดียวกันกับนายรณวิทย์ หล่อเลิศสุนทรรองหัวหน้าพรรคก็บอกว่า
การทำนโยบายของพักจะต้องผ่านกระบวนการรับฟังปัญหา
รับฟังความคิดเห็นกันกรองวิเคราะห์และออกแบบอย่างรอบครอบ

การตั้งแต่เริ่มต้นทำงานของภาคการเมือง
มีการลงพื้นที่รับฟังความเห็นของประชาชนเกือบทั่วประเทศ
มีวงนโยบาย สิบสาม วงที่น่าสนใจในทุกประเด็น
ข้อเสนอผ่านการวิเคราะห์วิจัยแล้วก็รองรับกันอย่างเต็มที่
อันนี้ก็แต่ละพักนั้นเริ่มมีการจัดตั้งเริ่มมีการแถลงข่าว
เริ่มมีการให้เห็นหน้าตากันแล้วว่าว่าที่หัวหน้าพักเป็นใคร

อยู่ที่คุณผู้ชมที่เป็นประชาชนว่าจะเปิดใจ
รับแล้วก็เดินหน้าประเทศต่อไปอย่างไร
อีกหนึ่งพักที่หลายคนจับตารอดูอยู่เหมือนกันก็คือพักเกียร

เดี๋ยวรอดูรอดูท่าทีแล้วก็สีสันของพักนี้ด้วย